ดูเรื่องของโฟลคิงโฟลคิงคือภาพยนตร์ดังสถานจริง
ตอนนี้ใครเตียใครโดนใส่ว่าเป็นชื่อโฟคิง
แทบทั้งสิ้นรอบนี้โฟคิงร่มกล้าวห้าวเหลือหลายฮะ
โฟคิงล่มเก้าห้าวสุดฮะ
วงไม้ควงกระบองไฟไล่ฟาดกัน

อายุน่าจะเกินหลักสิบมาจิ๊ดนึงนิดนึง

บางแล้วก็รอบนี้เนี่ยถึงขั้นจุดไฟที่ปลายไม้ไล่ฟาด
ไล่ฟันกันครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ย ไม่ได้บอกพิกัด
อย่างชัดเจนแต่อยู่ในย่านร่มเก้าชาวบ้านก็บอกเขาเอือม
ละอาแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงแจ้งตำรวจไปตำรวจ
มาแงบแล้วก็กลับไปมันก็วนมาตีกันอย่างนี้
หลายทีก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในคลิปของเจ๊ม้อยวีพลัสนะฮะ

แฮชแท็กเล่นเล่นโยนไฟกันมีความสุขช่วงตีสามคนเขาจะนอนกัน
นี่คือวัยรุ่นเคหะร่มกล้าวนะฮะ